คุณผู้ชมคะคือยังมีอีกหนึ่งความอาลัยนะคะที่ถูกส่งผ่านทางศิลปินของคนในวงการ

เก๋น้องสาวของคุณการวิพากรซึ่งเป็นภรรยาของคุณเสกโลโซ
เขาได้บันทึกไว้ในขณะที่พี่เสกเนี่ยขึ้นร้องเพลงโชว์ในคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งค่ะ
พี่เสกพูดบนเวทีว่าตั้งใจที่จะร้องเพลงนี้เพลงที่พี่เสกร้องก็คือเพลงคืนจันทร์
เพื่อร่วมส่งโมไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์เพราะส่วนตัวเองเนี่ยพี่เสกก็รู้จักกับโมด้วย
แล้วบนเวทีค่ะคุณผู้ชมยังมีการฉายภาพของแตงโมเพื่อเป็นการร่วมไว้อะไร
เดี๋ยวเราไปชมภาพบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ